คือการแข่งขันที่โหดเยี่ยมอมหิตมาก
มันคือการแข่งขันกินก๋วยเตี๋ยวชามโบราณ
โอ้โห โหดไหมล่ะ

ดมากเลยฉันบอกเลยว่านี่คือการแข่งขันที่มันโหดเยี่ยมมากโอ้โห

เดี๋ยวนะไม่ใช่ตะเกียบแล้วเหรอ

สุดยอดกินกันแบบดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะคะ

อยู่ซอยท่าแดงตำบลท่าแดงอำเภอท่าเรือ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขาจัดกิจกรรมแข่งขันกินก๋วยเตี๋ยว
สุดยอดนักกินเร็วบะหมี่สิบก้อน
ภายในเวลาสิบห้านาที
ชิงเงินรางวัลสามพันบาท
มีผู้เข้าร่วมสมัครรวมกันชายหญิงเจ็ดคน
ผู้แข่งขันจะต้องกินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นี้
ซึ่งประกอบไปด้วยบะหมี่เหลืองสิบก้อนนะ
ไข่ยังมะตูมลูกชิ้นหมู
หมูแดงหมูหมักหมูสับ
หมูเด้งตับและปลาเส้น

หมดนี้น้ำหนักรวมสามกิโลกรัม

บางคนบอกว่าตะเกียบกับช้อนมันช้าไป

เอามือนี่แหละจ้วงเนี่ยเห็นไหม
คุณดูน้องคนนี้ไวมากนะจะบอกให้
และผู้ชนะลำดับที่หนึ่งได้แก่
คุณจงจิตหรือเจ๊ก้อยโซยแหลกดิกรีนักกินจุ
แชมป์ฝ่ายหญิงแห่งประเทศไทยคนนี้นะคะ
ใช้เวลาไปเจ็ดนาทียี่สิบหกวินาที

ตัวเล็กนี่จิ๋วแต่แจ๋วนะ
นาทีห้าสิบเอ็ดวินาที

ที่เขาไม่ชนะเขาจะได้อะไรไปดูค่ะ
นี่คือผลการแข่งขันของผู้แพ้ คนที่แพ้ก็ต้องดูแลบะหมี่ของตัวเอง

อันนี้คือกรรมการเข้าใจดีนะ

ทุกคนดูหน้านะดูหน้าผู้แพ้ทุกคนนะ

ทุกคนดูมีความสุขที่ว่าได้เอากลับไปทาน
ต่อที่บ้าน เออมันจริงอย่างที่คุณร้องเพลงจริงนะทั้งสองสาว
คนที่แพ้ก็ต้องดูแลก๋วยเตี๋ยวของตัวเอง
เขาเปิดมากว่ายี่สิบปีแล้วนะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำน้ำแบบโบราณเลยนะ
ไม่ต้องปรุงก็ทานได้อร่อยมาก

เยอะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นคนที่เขาเคยมาทานเพราะฉะนั้นเชิญชวนแล้วกันลองมาทานกันดูได้ในร้าน ครับ